มีการขอโชคลาภจากระคังที่มีอายุเก่าแก่
แล้วระคังนี้มันจะให้โชคให้ลาบเราได้อย่างไร
เอารีบไปส่องดูกันหน่อยจ้า

ชื่อก็บอกแล้วว่าหลวงพ่อราคา

คือยกมือไหว้ระคังกันแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่านี่แหละคือ
ที่มาที่ชาวบ้านเขาบอกว่าจะให้โชคให้ลาบ
ที่นี่คือวัดบึงแวงหมู่สิบเจ็ดตำบลน้ำรอบอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ชาวบ้านไปรวมตัวกันขอโชคลาภขอเลขเด็ดกับหลวงพ่อระคัง
ซึ่งมีระคังอายุเก่าแก่หลายปีนะคะ
อยู่ในศาลแห่งนี้เขาว่ากันว่าอยู่คู่มากับวัดแห่งนี้เลยค่ะ
มาตั้งแต่สมัยเจ้าอาวาสองค์เก่าท่านยังอยู่อะค่ะ
แล้วตอนนี้นะก็นำมาตั้งไว้ที่หน้าศาลให้อยู่คู่กับพระองค์ดำ
จนกลายเป็นสารเจ้าพ่อระคังไปแล้ว
เขาก็เลยมีการเขียนป้ายข้อความบอก

หลวงพ่อองค์ดำแล้วก็มีระคังอยู่ด้านหน้า
แล้วเวลาเขาปาดเห็นไหมเขา

รูปเบาทีเดียวไม่ต้องหลายที

เออตอนนี้

มันเลยทำให้เราเห็นแล้วก็จินตนาการไปได้

มันเป็นการถกเถียงกันที่แบบอยากจะฟังจังเลย

ว่าคุณจะดูฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา

แต่อย่าบอกว่าคุณผู้ชมจะต้องลงทุนอะไรลงแรงไปมากมาย
เอาแค่พอเป็นสีสันของชีวิต
เดี๋ยวแบบว่าหมดเนื้อหมดตัวมาอันนี้มันจะลำบาก